ไม่รู้ว่าแม่ค้าถูกล่อซื้อล่อจับหรือเปล่า
ใช่ค่ะแม่ค้าเขาขายผ้าปูที่นอน

สุดท้ายนะลูกค้าก็จะเอาจะเอาจะเอา

ใช่ค่ะนี่ทีมข่าวของเราเนี่ยนะ
เดินทางไปที่บ้านของแม่ค้าคนนี้ที่ชัยนาธนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปเจอกับผู้เสียหายเนี่ยคือคุณสิริรัตน์นะคะ
คุณสิริรัตน์เนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าโหเครียดมาก
แล้วตอนนี้มันกลายเป็นแบบหล่อนกังวลไปหมดเลย
ซึ่งเธอนะเอาหลักฐานแชท
ตอนที่ลูกค้าเนี่ยทักแชทมามาขอซื้อผ้าปูที่นอนลายวันพีช
เธอบอกว่าเนี่ยลูกค้าถามมาแล้วว่ามีลายนี้ไหม

ลูกค้าก็ยืนยันว่าจะเอาทักแชทมาทุกวันนะคะ
ท้ายที่สุดเธอต้องไปสั่งจากสาแก้วมาให้

ปรากฏว่าตอนจ่ายตังค์เท่านั้นแหละเจ้าหน้าที่จับกลุ่ม
แล้วตำรวจบอกว่าถ้าเกิดจะจบเรื่องนะ

ต่อรองกันไปมาเหลือสามหมื่นนะคะ
ทักมาบอกว่าหนูสนใจสองลายนี้ค่ะ
มีไหมคะอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
แล้วเธอบอกเลยนะบอกว่าแม่ค้าเป็นอาชีพเสริม

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ต้องสอบถามไปที่
สพเมืองพัทยาที่ชนบุรีไปถามพันธุ์ตำรวจโทอภิเชษ
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยนะบอกว่าเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์น่ะ

ลักลอบขายผ้าปูที่นอนลายลิขสิทธิ์ไง
แล้วก็จับกลุ่มคนขายมาที่สพเมืองพัทยา
แล้วเขาก็มีการตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันแล้ว สามหมื่น บาท

เหรอฮะแต่แม่ค้ายังติดใจสงสัยไง

บอกว่ามันน่าจะเกิดจากการล่อซื้อหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์เนี่ย

ต้องฟังความสองทางสองด้านนะฮะคุณผู้ชม